ที่เรื่องของกีฬากันหน่อยกับพาดหัวข่าวนี้ครับ

บรรยากาศที่สนามก็ค่อนข้างจะคึกคักมาก

ติดตามพร้อมกันกับคุณเกริกชัยคุณโท
รายงานสดมาจากสนามราชมังคลากีฬาสถานครับ
บรรยากาศที่หน้าสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ

เพราะว่าตอนนี้บรรดาแข้งนักเตะทีมชาติไทยนะครับ
เดินทางมาถึงที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
และตอนนี้ทันทีที่เดินทางมาถึงนะครับ
โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
พร้อมกับลูกทีมนะครับ
มาไหว้สักการะสารพระพรม หน้า การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
เพื่อขอพรเอาเลิกเอาชัยก่อนที่จะพบกับทีมชาติเมียนมาร์
ในเวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีแฟนบอลนะครับมาต้อนรับแล้วก็มาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะครับ
วันนี้ต้องบอกนะครับ นักเตะทีมชาติไทยมาด้วย ความมั่นใจนะครับ
ดูจากหน้าตาดูสดชื่นดูมั่นใจแถมยังได้กำลังใจดี
จากแฟนๆที่มาคอยให้กำลังใจในวันนี้อีกด้วยนะครับ
ขณะที่บรรยากาศด้านหน้าสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับแฟนบอลไทยและก็เมียนมาก็เดินทางกันมาหนาแน่นนะครับ
พร้อมทั้งเตรียมอุปกรณ์การเชียร์มาตีกรองร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานก่อนเกมจะเริ่มขึ้นนะครับ
ซึ่งกองเชียร์ชาวไทยก็มั่นใจนะครับว่าทีมไทยจะชนะได้
แน่ส่วนเมียนมาร์ก็หวังลึกเช่นกันที่จะเอาชนะทีมชาติไทย
ให้ได้เช่นกัน ขอให้วันนี้นะคะบอลไทยชนะพม่าด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ ค่ะ
สู้ค่ะ โชว์ครับลีลา ลิงเหมือนลิงชิงบอลนะครับ
ชนะเท่าไหร่ครับวันนี้ วันนี้เอาสามครับขั้นต่ำสามเอาไว้ที่หลัง
เลยครับ ขั้นต่ำแน่ๆครับยำยำ เอ่อนันนี้ก็หนึ่งหนึ่ง
ได้แล้วก็หนึ่งส่วนก็ได้แต่ว่าถ้าสองศูนย์ก็ดีอย่าให้พม่าชนะ
นั่นแหละครับประมาณชนะครับ
เหลืออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเสร็จนะครับทีมชาติไทยก็จะลงสนาม
พบกับทีมชาติเมียนมาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้นะครับจากรายงานนะครับ
ตัวเข้าชมในเกมนี้ก็ใกล้ที่จะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เกริกชัยกุลโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสนามราชมังคลากีฬาสถานครับ